ไปดูดราม่าในโลกโซเชียลนะครับ

เขาไปทำพาสปอร์ตที่สาขาย่อย
แถวคลองเตยอืมแต่เจ้าหน้าที่เนี่ย
บังคับให้เขารวบผมเหตุผล

คุณมีชื่อเป็นนายคุณต้องรวบผม
ให้ชัดเจนเขาก็มีคำถามว่า

การทำพาสปอร์ตโดยมีคำนำหน้าว่านายทางนี้ยืนยันว่าจะต้องรวบผม

ค่ะเพราะผู้ชายบางคนที่ผมยาวก็ต้องให้รวบผม อะในเมื่อเพศสภาพของดิฉันไม่ใช่ชาย ขอย้ำนะคะ เพศสภาพของดิฉันไม่ใช่ชาย ขอย้ำนะคะ

แต่เขาเป็นการพูดกันอย่างสุภาพนะ
คือน่าดีใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาคุยกันด้วยเหตุและผล
แล้วก็พยายามไม่ใช้อารมณ์

ก็เจ้าหน้าที่ที่ทำหนังสือเดินทางพยายามชี้แจงให้กับสาวข้ามเพศคนนี้ฟัง
ถึงกฎการรวบผมให้เห็นใบหู

เนื่องจากว่าแน่นอนเขามีคำนำหน้าว่านาย

ทำให้สาวข้ามเพศคนนี้ชี้แจงว่า
แม้ฉันจะมีคำนำหน้าว่านาย
แต่เพศสภาพของดิฉันก็เป็นผู้หญิงนะคะ
ฉะนั้นเธอจึงควรได้

ให้ใช้กฎของคำว่าเพศชายมาใช้กับเธอ
คือเหมือนกับว่าควรที่จะได้รับการปฏิบัติเหมือนผู้หญิง
แล้วก็ยังยกตัวอย่างบอกว่าการทำบัตรประชาชนใบขับขี่
ก็ไม่เห็นจะต้องมีกฎให้เพศชายต้องรวบผมตึงแบบนี้
นี่อะไรอย่างเงี้นะฮะเนื่องจากเรื่องราวนี้นะฮะก็มีการ ถูกโพสต์แล้วก็เผยแพร่ไปนะฮะ
มีคนในโลกออนไลน์เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
มีทั้งกลุ่มคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย

ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยกับสาวข้ามเพศคนนี้เขาก็มองว่า
การเปิดใบหน้าให้ชัดมันเป็นระเบียบสากล
เราต้องเดินทางออกไปในอีกหลายประเทศด้วยแล้วก็
จริงแล้วเนี่ยเวลาเดินทางออกต่างประเทศ
ประเทศที่เขาเข้มงวดมากเนี่ยนะคะ
ถ้าใบหน้าของคุณมันไม่ตรงกัน

หรือว่าเขาเรียกว่านักอัตลักษณ์
เขาก็จะไม่ให้ผ่านเออเขาจะไม่ให้ผ่านนะฮะ

ข้ามเพศควรใช้กฎเดียวกับผู้หญิง

ใช่ค่ะก็มีการพูดคุยเพื่อหาทางออกกันนะคะ
แต่ว่าก็จริงถ้าเป็นไปได้เนาะ
จริงการรวบผมผู้หญิงเราก็รวบผมได้

ถ้าเป็นไปได้คนละครึ่งทาง
ก็จะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ

คุณปล่อยผมปิดหูอย่างนี้เขาไม่ให้ผ่านนะ

คุณต้องเปิดใบหูให้เขาเห็นคือเนี่ย
คือต่างชาติบางทีเขาค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของอัตลักษณ

คือถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงทำได้ก็อาจจะลองทำดู
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะรู้สึกถูกทำร้ายจิตใจหรือเปล่า

เรื่องของรูปภาพที่เวลาผ่านไป
ถ้าเกิดไม่ตรงไม่เห็นติ่งหูไม่เห็นใบหน้าชัดเจน